เป็นเรื่องราวระหว่างผู้โดยสารและคนขับรถแท็กซี่อีกแล้วค่ะ
คือผู้โดยสารเขาเรียกแท็กซี่คันหนึ่งจากแยกสุรศักดิ์
ตั้งใจจะไปพระรามสองวิ่งเส้นสะพานสาธรณ์
เส้นสะพานตากศิลป์นะคะเส้นสาธรณ์
ปรากฏว่าผู้โดยสารบอกว่าไม่อยากขึ้นทางด่วน
คนขับรถแท็กซี่บอกผมจะขึ้นทางด่วน
ใครที่มาใช้เส้นนี้เขาก็ขึ้นทางด่วนทั้งนั้น
ถ้าไม่ขึ้นทางด่วนเชิญลงเลย เอาได้

คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ

ไม่ได้อยากจะขึ้นแต่แรกอะ มันเป็นสิทธิ์ของผู้โดยสาร
ใช่จะมาบังคับได้ไง
แล้วคนขับรถแท็กซี่บอกถ้าไม่ขึ้น

ขัดใจพี่คนขับรถแท็กซี่บอกแบบนี้นะคะ
ทีนี้ผู้โดยสารสาวรายนี้เขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์
แล้วก็ระบุข้อความอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมีการโพสต์แย้งด้วยนะคะ
บอกว่าโดยปกติแล้วคนขับรถแท็กซี่
ควรจะตกลงกับผู้โดยสารก่อน
ถ้าจะไม่ไปก็ควรที่จะบอกตั้งแต่แรกไหม
แต่กลับพาขับมาพอจะขึ้นทางด่วน

และสุดท้ายไล่เธอลงแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
และที่สำคัญคุณเห็นไหมฝนมันก็ตกด้วย
ตอนที่เธอเดินลงจากรถเนี่ยนะคะ
ใจจอร์ดมากรู้อย่างนี้เรียกแกรปตั้งแต่ต้นก็น่าจะจบเรื่อง
เออเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นขึ้นมา
เพราะฉะนั้นคุณพี่แท็กซี่
ถ้าเกิดว่าแกรปมันจะถูกกฎหมายสักวันหนึ่ง
พี่โวยวายนะถ้าเกิดพี่ยังบริการแบบนี้นะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คืออย่างที่บอกไปแยกสุรศักดิ์แน่นอน
หลังจากที่คลิปนี้ถูกปรากฏออกมาในโลกออนไลน์
หลายคนก็เข้าไปวิพักษ์วิจารณ์
ลักษณะต่อว่าพฤติกรรมของแท็กซี่นั่นแหละ

ก็เอาเรื่องนี้มาให้ดูเป็นอุทาหรณ์อีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าต้องยอมรับนะคะว่าอันนี้เป็นแค่คลิปหนึ่งช่วงสั้น
เราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นคลิปมันเกิดอะไรขึ้น

เพราะฉะนั้นเอาจริงเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพี่แท็กซี่ด้วย
ถ้าเกิดว่ามีคลิปเต็มเดี๋ยวเรารายงานเพิ่มเติมนะคะ